อีกหนึ่งเรื่องค่ะพาไปดูกันที่ประเทศจีน
หลายครั้งเนี่ยเราจะมักเจอคนที่ไปจอดรถในจุดห้ามจอด
อาจจะต้องรีบไปทำธุระหาที่จอดไม่ได้ก็จอดค้างไว้
แต่เรื่องนี้พนักงานเก็บขยะชาวจีนเขาไม่ยอมค่ะ
เขาหาวิธีในการแก้เผ็ด

เห็นแล้วในโลกโซเทียลเอาถังขยะมาล้อมไว้เลยจ้า

โอ้โห บอกว่าอยากจอดตรงนี้ใช่ไหมอะป้องกันภัยให้นะคะ
เดี๋ยวมีคนมาทำร้ายรถอยากจอดจอดเลย

ใช่นะคะ เป็นภาพ เหตุการณ์ใช่เอาที่สบายใจ
พนักงานเก็บขยะคนนึงนะคะถังขยะเนี่ยสี่สิบกว่าใบนะคะ
ถูกจอดทิ้งไว้ในจุดที่พนักงานเก็บขยะ
ต้องนำถังขยะมาวางรอเพื่อให้รถขยะมาเก็บไป
โดยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ในบริเวณย่านพักอาศัยแถวถนนหลงถู
เมืองเหอเฟยมณฑลอันฮุยของประเทศจีนนะคะ
โดยพนักงานเก็บขยะรายนี้ก็เปิดเผยว่าบริเวณนี้ไม่อนุญาตให้นำรถยนต์มาจอด
แต่รถยนต์คันนี้กลับถูกจอดทิ้งไว้เป็นเวลาหลายชั่วโมง
ซึ่งก่อนหน้าทำแบบนี้เนี่ยเขาพยายามแล้ว
เขาพยายามติดต่อเจ้าของรถแต่ติดต่อไม่ได้

ก็ในเมื่อที่ว่างมันเหลืออยู่แค่รอบ

นะ จอดในที่ที่เขาให้จอดดี กว่านะคะอันนี้อาจจะไม่ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจล็อกล้อ ใช่
นี่เอาอันนี้ พร้อม ให้แชร์ใช่ ค่ะอืมใช่ค่ะคือไปจอดผิดที่อะเนาะ นี่ล็อกทั้งคันเลยค่ะ อืม